พาไปชิมอาหารกันดีกว่านะคะ

แล้วก็มาพักในบ่อพักเลี้ยง
สามารถปรุงสดให้เราได้ทานเลย
บรรยากาศคล้ายกับตลาดปลาขนาดใหญ่
เป็นแห่งแรกในประเทศไทยด้วยนะคะ

ชดารัฐโภคธนวัฒน์ค่ะ
ผสมผสานกับการตกแต่งที่ให้บรรยากาศ

แต่เราไม่ต้องไปไกลถึงขนาดนั้นค่ะ
ตลาดปลาของคนรุ่นใหม่ใจกลางเมือง
แห่งแรกในประเทศไทยค่ะ

ที่ต้องการทานได้สดๆจากในบ่อแบบนี้เลยค่ะ
เราสามารถเลือกได้ว่าอยากจะทานตัวเล็ก

หรือเต็มตัวหรือจะทานแค่ขาก็ได้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังสามารถขอคำแนะนำ
จากพนักงานได้ว่าอาหารทะเลที่เราเลือก
นั้นจะนำไปปรุงอาหารแบบไหนได้บ้างค่ะ
อันนี้เป็นทาราบะใช่ไหมคะ
คือถ้ามาคนเดียวนี่ต้องเลือกแบบไหนดีคะ

ที่นี่นำเข้าอาหารทะเลแบบเป็น

มีทั้งปูยักษ์ทาราบะตัวโต

เคลื่อนไหวโชว์ความสดให้เห็นกัน

ปูยักษ์ขนาดนี้คิดตามราคาน้ำหนัก

ราคาตั้งแต่ แปดร้อยเก้าสิบ จนถึง หนึ่งพันสามร้อย บาท

หอยเชลโฮตาเตะหลายสายพันธุ์
สนุนราคาฝาละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท
เลือกสดจากบ่อมาปรุงได้ตามใจชอบค่ะ

นึกถึงคนเดินไปเดินมาเยอะใช่ไหมครับ

น่านั่งน่าเข้ามาทานนะครับผม

จะมีเชฟคอยปรุงอาหารบริการอยู่ตลอด

นึ่งด้วยเตาแบบพิเศษเพื่อให้สุกทั่วถึง
และได้รสชาติหวานของเนื้อปูแบบเน้นๆ

เห็นแล้วน้ำลายสอ

โชว์อาหารนานาชนิดแพ็คนี้เลยค่ะ

เดี๋ยวส่งให้เจ้าหน้าที่ไปย่างร้อน
ไว้ทานเล่นที่โซนคาเฟ่ก่อนนะคะ
โซนคาเฟ่ยังมีเมนูแนะนำอีกหลายรายการให้เลือก
เผื่อใครคิดไม่ออกว่าจะนำอาหารที่ซื้อไปปรุงแบบไหน

เนื้อนุ่มทานสดอร่อยฟินละมุนลิ้นมาก
ซูชิหน้าปลาไหลคำโตรสหวานกลม
หอยเชลเนื้อแน่นหอมกลิ่นเนย
มื้อนี้จัดเต็มอิ่มท้องสุดๆเลยค่ะ
แล้วใครอยากจะเดินช้อปปิ้งอาหารสด
อาหารแช่แข็งขนมผลไม้และเครื่องดื่มต่าง
โซนซูเปอร์มาร์เก็ตก็มาเลือกซื้อ

ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราหลักๆเราตั้งใจว่า
จะให้เป็นของทานที่เราชอบทานทั้งหมดนะครับ

แต่อาจจะโฟกัสที่ญี่ปุ่นเยอะหน่อยครับ ใครอยากลองมาทานอาหารทะเลสดๆ ที่ชินเซ็นฟิชมาร์เก็ตตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท สามสิบเก้า เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงเช้าจนถึง สี่ ทุ่มค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี